เมื่อวานน้องสู้เต็มที่นะครับ
แล้วก็ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงได้
แต่ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำจริงครับ

อีรานนี่เป็นอดีตแชมป์ห้าสมัยนะครับ
เป็นรองแชมป์ครั้งที่แล้วด้วย
แล้วก็ยังไม่เสียเซตให้ใครในรายการนี้นะครับ
รวมถึงบล็อกทำคะแนนได้ด้วยครับ
เซตสามอิราณต้องการปิดเกมครับแต่ทีมไทยสู้เต็มที่แล้วก็เล่นเหนียวแน่น
บวกกับอิราณเนี่ยเสิร์ฟเสียเองทีมไทยครับเป็นทีมแรกที่ทำให้อิหร่านเสียเซตได้ชนะไป ยี่สิบห้า
ครับไล่มาหนึ่งต่อสองเซตแต่ว่าเซตสี่ไทยเล่นดีช่วงต้น
แล้วก็อิราณเนี่ยมาแก้เกมเน้นเสิร์ฟทำแต้มหนีห่าง สิบสองต่อแปด สุดท้ายปิดเซตชนะครับ ยี่สิบห้า
ทำให้อิราณชนะไปสามต่อหนึ่งเซตผ่านเข้าไปชิงกับเกาหลีใต้
ส่วนไทยนั้นพลาดโอกาสในการคว้าสิทธิ์ไปแข่งขันวอเล็กบอลเยาวชนชายรุ่นอายุต่ำกว่า
ปีชิงแชมป์โลกในปีหน้าคว้าให้โคต้าสองทีมเข้าชิงนะครับ
ก็ไปชิงที่สามแล้วกันครับทีมไทยเจอกับอีรักษ์วันนี้
ถ่ายเท่าสดทางเฟซบุ๊คแฟนเพจไทยรัฐทีวีนะครับเวลาสองทุ่มสิบห้านาทีถึงสี่ทุ่มครึ่ง
แล้วก็บันทึกการแข่งขันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเวลาตีสองครึ่งถึงตีสี่ครึ่งนะครับ
ส่วนคู่ชิงอิราณกับเกาหลีใต้ถ่ายสดทางเฟซบุ๊คไทยรัฐเหมือนกัน
ติดตามต่อได้เลยนะครับจบคู่ไทยต่อคู่ชิงสี่ทุ่มห้าสิบห้าถึงตีหนึ่งครับ